ที่คิดว่าน้องมะลิป่วยแล้วแบตเตอรี่ความสดใสจะลดลงนะคะ
บอกเลยว่าหลังจากที่คุณผู้ชมได้ชมคลิปต่อไปนี้
รับรองว่าจะหายห่วงเลยทีเดียวค่ะ
มะลิคนเดิมเพิ่มเติมคือลีลา
เห็นคลิปนี้ที่โพสต์โดยป้าปูกา
พี่เลี้ยงแสนใจดีของน้องมะลิ
ที่ใช้ชื่อว่า แอทปู อันเดอร์สกอร์ชบา
แฟนคลับก็น่าจะสบายใจหายห่วงได้แล้ว
ว่าแม้จะเพิ่งออกจากโรงพยาบาล

แต่หนูน้อยขวัญใจมหาชนก็พลังล้นเหลือ
โชว์ความน่ารักสดใสได้เหมือนเดิม
และเพื่อเป็นการยืนยันว่าเลือดศิลปินของผู้เป็นพ่อแรงมาก
ต่อให้น้องมะลิจะไม่สบายพี่จ๋าก็ไม่ต้องเป็นกังวล

บันทึกภาพหนูน้อยที่ยังใส่ชุดคนไข้

เพื่อเป็นการยืนยันให้แฟนคลับคนรักลิ